ยังไง เนี่ยเนี่ยหมดเลยเนี่ย

ข้าง มันเป็นข้างเดียวกันเลย
ต้องไอ้เปรมแล้วอะเปลี่ยนภาษาที่เปรม
ปลอมไหมเถอะ หรือมันทำ Lazada ปลอมวะ ฮะ พี่ว่า Lazada ปลอมมันเนี่ย
ลาซาด้าปลอมที่ อ่าอ่า เคอรี่ ไอ้เคอรี่เคอรี่ปลอมเคอรี่ปลอม ไม่มันของเคอรี่จริง